ชื่อประวิทย์นามสกุลวงสุวรรณ
เขาชื่ออย่างนี้จริง

ขับรถตกคลองนะตกคลองไม่เท่าไหร่
ตัวเองเนี่ยออกมาวิ่งขึ้นหอพักหญิง
เขาแตกตื่นหนีกันแบบโอ้โหชุลมุนวุ่นวายเลยนะฮะ
พอเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวได้เป็นยังไงเนี่ยไปดูนะครับ

สระบุรีเหรอ ก็ขี่รถมาไม่ถึงชั่วโมงไง
ก็เหยียบมาร้อยกว่าเนี่ย

แล้วรถที่คว่ำนี่ก็ทิ้งเลยเหรอ?

นี่เห็นไหมไปถามเขาเยอะจุกจิก

ชื่อจริงชื่อสิทธาหมื่นนึก

ส่วนชื่อประวิทย์วงสุวรรณคือ

แต่คุณใช้ชื่อไว้แล้วนี่เห็นไหมน่ะ

เอาเป็นว่าประวิทย์เอ้ยสิทธาเนี่ย

แล้วขับรถมาตกคลองนะฮะ

วิ่งขึ้นหอพักนะ
เขาก็แตกตื่นกันหมดเป็นหอพักหญิงด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ ที่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับอืม
ขับมาร้อยกว่า ร้อยกว่าตกคลองผมทิ้งรถเลย นี่ฮะกระบะคันนี้นะฮะตำรวจมา โอ้โห ค่ะ
คุมตัวเขาบอกเขาชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณ อ่าเป็นชื่อแรกแต่ชื่อจริงชื่อสิทธาหมื่นนึก สภ.เออเอา โอเค องครักษ์ก็สอบไปก็นี่ฮะเขาก็บอกครับเสพยาบ้ามาหนึ่งเม็ดแล้วก็ดื่มเหล้า
มาด้วยแต่ตำรวจบอกว่าก็ไม่รู้นะเม็ดเดียวจริงหรือเปล่า แต่เจ้าตัวบอกเม็ดหนึ่งก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับทุกผู้ชมครับ นั่นน่ะสิ
ส่วนรถก็ต้องกู้กันขึ้นมา
คือจากการตรวจสอบเนี่ยที่เขาบอกมาหาแม่แม่เป็นเจ้าของหอพักตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ
ทีมข่าวของเราได้เบอร์โทรศัพท์ของแม่ของนายสิทธามา
แม่เนี่ยชื่อหนูจ๋า นะแม่อยู่ที่หนองบัวลำพู จ้ะ เอ้า
แล้วชอบขโมยรถกระบะของพ่อเนี่ย
ขับออกไปเป็นประจำเคยก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้ง
เป็นแบบนี้มาสองปีกว่า แต่เขาไม่เคยทำอะไรกับใครนะ โอ้โห
เวลาถูกจับได้แต่ละครั้งมักจะอ้างชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นชื่อที่เกี่ยวกับผู้นำประเทศ

ชื่อนักการเมืองดัง หรือบอกว่าเป็นตำรวจก็มี
กระบะนี่ก็คือของพ่อนั่นแหละนะเพราะว่าเขาอยู่กับพ่อที่สระบุรี
ส่วนแม่เนี่ยอยู่หนองบัวลำพูแต่ที่ขับมาเนี่ยขับมาถึงนครนายก

มันเป็นผู้นำประเทศหรือว่าเป็นตำรวจเป็นร้อยโตเป็นผู้กลางอะไรของมัน

ถูกคุมตัวอยู่ที่ห้องขังของสพองครักษ์
เมื่อคืนทั้งคืนเนี่ยถามตำรวจไปนะฮะตำรวจบอกโอ้โหเอะอะโวยวาย
เคาะกำแพงห้องคุมตัวนะตะโกงตะโกนแล้วก็บอกกับตำรวจอยู่ทั้งคืน

ตำรวจบอกไม่เป็นไรประวิทย์ เสพยาบ้าขณะขับรถ

ที่เหลือเดี๋ยวก็ให้ญาติพี่น้องมาดูแลกันต่อ
เรื่องของขั้นตอนทางคดีกันต่อไป
นี่ ผมชื่อประวิทย์วงสุวรรณ

ดิฉันหัวเราะที่เขามีหลายชื่อค่ะ